คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมเมื่อวานนี้เรานำเสนอข่าวไปที่มีรถบรรทุกประสบอุบัติเหตุ

แล้วกู้ภัยไปช่วยก็ถ่ายภาพติดลักษณะเหมือนเป็นติดวิญญาณของผู้เสียชีวิตออกมาด้วย
เขาเรียกว่าโค้งพันศพอยู่ที่ปราจีนบุรี
นะวันนี้เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปเปิดใจกู้ภัยแล้วก็ไปถามชาวบ้านกันหน่อย
ภาพนี้นะภาพที่มันเป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็มีการแชร์ในโซเชียลเห็นไหมวงกลมเอาไว้ให้
เหมือนเป็นใบหน้าผู้หญิงปรากฏออกมาให้เห็นเด่นชัดแบบนี้
เป็นภาพที่เจ้าหน้าที่อาสาสมัครมูลนิธิสัจพุทธธรรมแห่งประเทศไทย
ถ่ายเอาไว้ตอนเข้าไปช่วยเหลือคนบาดเจ็บ
จากการที่รถบรรทุกสิบล้อไปชนกับรถบรรทุกข้าวสารนะฮะ
เป็นรถบรรทุกเข้าสารไปชนท้ายกับรถบรรทุกพ่วงกากน้ำตาล
บนถนนสายสามศูนย์สี่นครราชศรีมากะบินบุรีที่บริเวณหน้าสำนักส่งเขาทราย
ทางลงสารปู่โทนหมู่สี่ตำบลบุพรมนะบุพรามนะฮะอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรี
เหตุการณ์มันเกิดสองทุ่มครึ่งของวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
เหตุการณ์ครั้งนี้นะคนขับรถบรรทุกเข้าสารบาดเจ็บสาหัส
ส่วนภรรยาที่นั่งมาด้วยนั้นเสียชีวิตแล้วเขาก็ว่ากันว่าภาพที่ปรากฏนั้น
น่าจะเป็นภาพของผู้เสียชีวิตนะฮะกู้ภัยไปช่วย ยืนยันว่าผู้หญิงในรถเนี่ย
เสียชีวิตลักษณะนอนคว่ำหน้าแต่ภาพที่มันถ่ายติดออกมา
มันกลายเป็นหน้าของผู้หญิงเนี่ยโผล่ออกมานะฮะมันเป็นการแหงหน้าออกมาด้านนอก
ก็เลยเชื่อว่าเป็นวิญญาณของผู้ตายเนี่ยปรากฏให้เห็นแบบนี้นะครับ
กรรมการฝ่ายกู้ภัยและหัวหน้าฝ่ายการแพทย์ของมูลนิธิสัจพุทธธรรมประเทศไทย
คุณนรพลยานพันธ์นะฮะก็บอกว่าจากการที่ปฏิบัติหน้าที่เกือบมาสิบปีแล้วเนี่ย
บริเวณโค้งเนี้ยมันมีการเกิดอุบัติเหตุแทบจะทุกสัปดาห์นะฮะ
ในเดือนนึงเนี่ยจะมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยหนึ่งศพแล้ว ต้องไปเก็บกันนะ ค่ะ
จนชาวบ้านเขากล่าวขานกันว่ามันอาจจะต้องมีตัวตายตัวแทนหรือเปล่า

เห็นหน้าเห็นเต็มเลยมีตายทุกเดือนถ้าไม่เสียชีวิตคาที่ก็ที่โรงพยาบาล
แล้วที่ชาวบ้านโจทย์ขันว่าโค้งนี้พันศพนี่ยืนยันเป็นเรื่องจริงไหมครับ เรื่องจริงครับผม
เรื่องจริงครับผม อืมนี่ฮะอ้าวนักข่าวเราไปถามพ่อค้าหน่อยดีกว่า
มีพ่อค้าคนหนึ่งครับเขาก็อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณหนึ่งกิโล
ชื่อว่าคุณประวิทย์นะอายุสี่สิบปีเขาบอกว่าโอ้โหขายของมาสามสิบปีแล้วเนี่ยนะ
เห็นอุบัติเหตุบ่อยมากนะพอนักข่าวเอารูปที่ถ่ายติดวิญญาณให้ดู
เจ้าตัวบอกว่าโอ๊ยวิญญาณแน่เพราะว่าชาวบ้านก็เชื่อแบบนั้นครับ
น่าเป็นไปได้ครับครับเป็นไปได้ครับ ก็ไม่เคยมีใครมาถ่ายได้จากขนาดนี้เยียงกัน
ก็ประมาณอาทิตย์ละครั้งได้ครับ หรือมากกว่าครับ อย่างน้อยอาทิตย์ละครั้งครับ โอ้อาทิตย์ละครั้งเลยนะ
สาเหตุอะพี่มัน เท่าที่เราอยู่มามันเกิดจากอะไรซะส่วนมาก
จากลงเร็วครับ ลงเร็ว ลงเกียร์สูงลงหมด
แล้วเคสหนักๆก็มีตายบ่อยไหมพี่ ตายบ่อย บ่อยครับ

ถึงแม้หลายคนจะเชื่อเป็นความเชื่อเป็นโค้งพันศพอะไรก็ว่ากันไป
แต่เหนือสิ่งอื่นใดมันเป็นเรื่องของความไม่ชินทาง
เป็นเรื่องของลักษณะของเส้นทางแล้วก็เป็นเรื่องของการขับรถ
เพราะว่าคือถ้าเกิดคุณผู้ชมติดตามข่าวจะรู้ว่าเส้นทางเนี่ย
มศูนย์สี่เนี่ยมันเป็นทางลงเขา มันเป็นทางลงเขามาแล้วมันจะไปเจอกับโค้ง ใช่
ถ้าไม่รู้จักทางไม่ชินทางคือถ้าเกิดขับมาเร็วหลุดแน่
และที่สำคัญนะถ้าไม่รู้จักใช้เกียร์ต่ำ
ถ้าแตะเบรกแตะเบรกแตะเบรกสักพักเดียวเบรกแตกครับ
นี่นะฮะแล้วทางแบบนี้นะซ้ายมือที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะ
คือทางป้องกันคนที่หลุดหลุดโค้งมาคือจะให้พุ่งไปไง
ไม่ให้พุ่งเข้าป่าชนต้นไม้ไม่งั้นตายตายกันเยอะ
ทางลงเขาจำได้ใช่ไหมมันมีสารสารพ่อปู่
พ่อปู่โทนอยู่ด้วย แล้วก็ตรงนั้นมันมีการเกิดเหตุบ่อย ใช่ค่ะ
เมื่อที่เราเคยอ่านข่าวไปมีรถบัสไงจำได้ใช่ไหม
ลงเขามาแล้วก็เบรกไม่ไหวแล้วคุมรถไม่ไหว
ก็เลยข้ามไปแล้วก็มีผู้บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตเยอะนะฮะ
ยังไงแล้วก็ต้องขับรถระวังใครจะผ่านไปแถวเขาโทน
ใช่ค่ะลักษณะทางกายภาพด้วยแหละแล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่ชินเส้นทางนะคะ
ยิ่งต้องระมัดระวังกันเป็นพิเศษด้วยนะคะ